วันพรุ่งนี้ก็จะมีการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็จะไม่ใช่รูปแบบเดิมที่เราที่เราเคยได้ดูกัน
ยูโร สองพันสิบหก ถือเป็นครั้งที่ สิบห้า ของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป
นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ฝรั่งเศสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
และคราวนี้ฝรั่งเศสก็ได้กลับมาทำหน้าที่เจ้าภาพเป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่ผ่านมาเยอรมนีและสเปนคว้าแชมป์ได้มากที่สุดที่ สาม สมัยเท่ากัน
รองลงมาเป็นฝรั่งเศสที่ได้ สอง สมัย นอกนั้นได้ หนึ่ง สมัย
เริ่มจากสหภาพโซเวียตแชมป์ทีมแรก ไปจนถึง สอง ทีมม้ามืดอย่างเดนมาร์กกับกรีซ
ที่สร้างเทพนิยายล้มยักษ์คว้าแชมป์ได้แบบพลิกความคาดหมาย
สำหรับยูโร สองพันสิบหก เป็นครั้งแรกที่เพิ่มทีมในรอบสุดท้ายเป็น ยี่สิบสี่ ทีมจากเดิม สิบหก ทีม
จึงมีการเพิ่มจาก สี่ กลุ่มเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีม โดยแชมป์และรองแชมป์แต่ละกลุ่มรวม สิบสอง ทีม
จะได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติ
ส่วนอีก สี่ ทีมที่เข้ารอบ จะคัดจากอันดับ สาม ที่มีผลงานดีที่สุดจากทั้งหมด หก กลุ่ม
ซึ่งเป็นชาติแห่งแสงสีแฟชั่นและศิลปะ
โดยสัญลักษณ์นี้เน้นความโดดเด่นของถ้วยอองรีเดอโลเน่บวกกับสีธงชาติฝรั่งเศส
แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ของวัฒนธรรมฝรั่งเศส ผนวกเข้ากับความงดงามของเกมลูกหนัง
เสื้อคลุมสีแดง รองเท้าสตั๊ด และลูกฟุตบอล โดยสวมเสื้อเบอร์ สิบหก ที่ตรงกับปีของการแข่งขัน ถือเป็นตัวการ์ตูนที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบ
อย่างไรก็ตามยูโร สองพันสิบหก ครั้งนี้ สิ่งที่ต้องลุ้นระทึกไม่ได้มีแค่การแย่งแชมป์ของ ยี่สิบสี่ ทีม แต่ยังต้องเฝ้าระวังไม่ให้เกิดเหตุก่อการร้าย
หลังมีสัญญาณเตือนเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้ว จากเหตุวางระเบิดและกราดยิงทั่วกรุงปารีส
และระดมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งตำรวจและทหารมากกว่า เก้าหมื่น นาย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เดินทางมาเยือนตลอดการแข่งขัน